อันนี้เราจะพาไปดูกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ

ซึ่งมันจะมีด่านหนึ่งที่เป็นด่านเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณ
รูปแบบของกิจกรรมจะสนุกสนานขนาดไหน

อันนี้คือคือได้เตรียมกับครูก่อนนะคะ
ตกใจหนักกว่า คำถามคือครูตกใจกว่าเด็กอีกค่ะ ค่ะ เด็กยัง
นะคะแต่ครูก็บอกแล้วค่ะ ครูบอกหลับตาหลับตาก่อน แล้วค่อยๆค่อยๆลืมตาครูไปแล้ว
แล้วเป็นห่วงอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม ใช่ไม้จะฟาดแล้วก็ ไม้จะฟาดครูนะ
กระโปรง เออใช่ จะแควก คือเด็กยังงงอยู่เลยอะไรหรอ ครูไปแล้ว บางคนไม่ได้ตกใจที่เขาทำตกใจ

ครูวิ่งอะไรไปด้วยครูคุณเคยอุปทานไหมมีคนวิ่งเราต้องวิ่งตามแต่นึกถึงตอนเรียนเหมือนกันนะ

มาให้ทุกคนดูแล้วกันว่าเอิบจงมีสตินะคะ
ขอบคุณคลิปสนุกจากติ๊กต๊อกด้วยจ้า